ให้คุณผู้ชมดูว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้

หนุ่มคนนึงที่สกลนครเขานั่งดื่มเบียร์ที่เถียงนา
ว่านั่งอยู่ที่เถียงนาไม่ได้มีการขับรถ
แต่จู่มีตำรวจขอไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อย

นั่งอยู่เถียงนาไม่ได้ขับรถจะตรวจทำไม

ก็กลายเป็นกระแสดราม่าโลกโซเชียล
หนุ่มคนนี้เขาโพสต์ไว้เอาไปฟังเสียงก่อนนะฮะ
ตอนนี้โลกออนไลน์เป็นดราม่ากับคลิปนี้นะฮะ
คือคลิปนี้มันมีในช่วงของวันที่สาม
สิบเอ็ดธันวาคมคุณผู้ชมเป็นวันสิ้นปีแหละ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าพดุงพงศ์ตุพิลา

นั่งกินเบียร์ในเถียงนามาขอเป่าแอลกอฮอลถูกต้องไหมครับ
ในคลิปนี้ความยาวสักประมาณยี่สิบห้าวินาทีเท่านั้นนะฮะ
ปรากฏภาพลักษณะของคนที่บันทึกภาพ
นั่งอยู่บนเถียงนาอยู่ไม่ได้ขับรถนะครับ
เห็นด้านหน้าด้านภาพที่เราเห็นในภาพ

พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลอยู่
แล้วก็มีขวดเวียตั้งอยู่ที่บริเวณเถียงนาที่เขาดื่มหนึ่งขวด
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย
ส่วนใหญ่ก็วิจารณ์โจมตีการทำงาน
ถ้าเป็นตำรวจจริงก็ถือว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่า
เขาไม่ได้เมาแล้วขับนี่นะเขาเมาอยู่ที่เถียงนาอะไรแบบนี้
บางส่วนก็แสดงความคิดเห็นว่าน่าจะมีเหตุผลอื่นหรือเปล่า
เช่นเจ้าตัวเนี่ยเมาแล้วขับรถหนีด่านมานั่งตรงนี้หรือเปล่า
ตำรวจเลยตามมาขอตรวจขอจับอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อ่า
ตำบลกุฎหายอำเภอกุฎบากที่สกลนครนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังผู้บังคับการตำรวจภูทรสกลนคร
คือพลตำรวจตรีนิพนธ์พาณิชย์เจริญ
เพื่อขอทราบเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
ได้คำตอบจากนายเวรบอกว่าตอนนี้ผู้บังคับบัญชาติดประชุมอยู่
ยังไม่ได้รายงานถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบกันต่อไป
ว่าใครผิดใครถูกนะครับ